ในช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับตามเวลาบ้านเราก็ติดตาม
ก็แน่นอนนะครับเราก็หวังที่จะทำผลงานให้ดี
เฉพาะการเข้าสู่รอบรองเป็นอย่างน้อยแต่
หมายลึกก็คือการอยากจะคว้าแชมป์สมัยแรกให้ได้
สื่อข่าวของเราเดินทางไปติดตามทีมชุดนี้ที่ไต้หวันนะครับ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับติดตามได้ครับคุณเกริกชัยครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ภายในสนามสิ่งจวงกิมนีเซียมที่ไต้หวันนะครับ
ก็อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติจอร์แดน
ก็เป็นเกมแรกนะครับในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด นะครับของทีมไทยนะครับ
ก็ตอนนี้นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็ลงมา warm up ร่างกายกันอยู่นะครับ
ก่อนที่จะลงเล่นนะครับก็ผมสังเกตดูว่าทางทีมสตาฟโค้ชเนี่ย
ก็เน้นให้นักเตะเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายกันมากขึ้นด้วยนะครับ
เพราะว่าให้ร่างกายได้ตื่นตัวให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ไต้หวันเนี่ย
อากาศนี่หนาวมากนะครับประมาณสิบกว่าองศาเท่านั้นเอง
แล้วก็มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนะครับในเรื่องของการปรับสภาพร่างกายเนี่ย
การวิ่งให้เหงื่อออกเนี่ยก็ถือว่าต้องพยายามทำให้ไวที่สุดเหมือนกันนะครับ
ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับอะเรามี ผู้เล่น line up
ออกมาเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับพี่เจพิชชี่ครับ ครับ
ครับดูห้าคนแรกกันนิดนึงนะครับของไทยก็มีคณิสรผู้พันธ์
ก็ผลงานดีตั้งแต่เกมที่ลงเล่นกับโปรตุเกสนะครับแล้วก็มีตัวรับอย่าง
รณชัยจูวงศุขที่เล่นชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
มีจิรวัฒน์สอนวิเชียร กฤษดาวงแก้ว กัปตันทีมนะครับ
แล้วก็สุบูเถื่อนกลางซึ่งชุดนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือมีตัวเก๋าเกมนะครับ
แล้วก็เน้นการครองบอลที่แน่นอนนะครับ ส่วนชุดที่สอง จุดเด่นก็คือความเร็วนะครับ
โรจน์นะครับณัฐวุฒิหมัดยาลานอภิวัฒน์แจ่มเจริญแล้วก็เจษฎาชูเดชนะครับ
ซึ่งเป็นล่ามประจำตัวของปูปิตมาตั้งแต่สมัยแรกๆที่ปูปิตคุมทีมนะครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าปูปิ๊กก็บอกก่อนเกมเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่า
การซ้อมเนี่ยได้ซ้อมกันเสร็จสิ้นไปหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่จะมีปัญหานะครับ
แต่ก็ยังมีร่ามก็คือมีคุณอิกบาร์นะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเนี่ยมาช่วยเป็นล่ามแทนซึ่ง
เรื่องของการสื่อสารไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยพูดได้หลายภาษาแล้วก็รู้จักรูปแบบการเล่นฟุตซอลเป็นอย่างดีนะครับ
บรรยากาศแฟนๆวันนี้เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นแฟนๆชาวไทยนะฮะเป็นนักศึกษาที่มาเรียน
ก็วันนี้อาจจะมากันน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า คนไทยที่อยู่ที่นี่ก็เป็นช่วงเวลาของการทำงานด้วย
ซึ่งคาดว่าในวันอาทิตย์นะฮะในเกมที่สองเนี่ยก็น่าจะมากัน เยอะพอสมควรนะครับ
สำหรับแฟนๆฟุตซอลไทยที่ จะมาติดตามเชียร์ทีมฟุตซอลไทยถึงติดขอบสนามนะครับ
ไม่ดูเกมละเอียดนะครับก็ค่อนข้างสูสีกัน

หรือว่าเกมในรอบรองชนะเลิศเราจะมีโอกาสหลุดเข้าไปได้ไหมครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้ทางทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็เดินทางมาดูเกมแรก
ด้วยเหมือนกันนะครับเสมอกันสองต่อสอง
ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะไปถึงเกมที่สองหรือว่าที่

สถิติของเรานะครับก็
ชนะจอร์แดนมานะฮะเจอกันหนึ่งครั้งชนะหนึ่งครั้งที่ที่ประเทศไทยแต่การมาเจอครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วเพราะว่าจอร์แดนก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควร เขามองกันว่าทางทีมสตาฟมองกันว่าถ้าเกมแรกนะครับเราสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาในเกมแรกนะเชื่อว่าในเกมที่สองที่จะเจอกับเลบานอนเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเก็บสามแต้มได้เหมือนกันนะครับเลบานอนเนี่ยก่อนหน้านี้มีเกมที่ไปอุ่นเครื่องกับทาง
มาดีในช่วงหลังนะครับแต่เลบานอนอุ่นเครื่องเอาชนะได้ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะนะครับสำหรับทีมไทยที่จะเจอกับเลบานอนในเกมที่สองแต่ก็ทางปูเป้ปูปิดเองเนี่ยเขาก็เชื่อว่าสามเกมแรกเนี่ยถ้าเรามีดีพอที่จะเก็บสามแต้มได้ทุกเกมนะครับแต่ขอให้เล่นด้วยความอดทนนะครับเล่นด้วยระเบียบวินัยจริงๆนะครับก็มั่นใจว่าในรอบแรกเนี่ยเราน่าจะผ่านไปถึงรอบต่อไปได้นะครับ ครับติดตามเชียร์